อย่างหมออ๋องนี่เหตุผลคืออะไร หมออ๋อง
จำเป็นต้องให้เขาพ้นจากการเป็นสมาชิกพัก
เข้าใจเอาเองนะว่าเพราะวันนั้นผมไม่ได้เข้าประชุมด้วย
เพราะว่าผมมีส่วนเกี่ยวข้องพูดง่าย

คือผมเป็นที่ปรึกษาของของหมอหมออ๋องอยู่

รองประธานสภา แล้วผมไม่ได้เป็นสสด้วย

อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่จะเห็นว่า

ที่กฎหมายหรือรัฐมนูลเนี่ย

ก็ต้องใช้กระบวนการ

ให้หมออ๋องเนี่ยไปอยู่ที่ภาคอื่น
โดยเอกสารของพรรคก้าวไกลที่ออกมาในวันนั้นเนี่ย

พรรคก้าวไกลเนี่ยต้องการมุ่งมั่นทาง
เรื่องของการเป็นผู้นำฝ่ายค้านให้ชัดเจน ใช่

รัฐมนูลมันก็บอกให้ต้องต้องให้พ้นไป

กรรมการบริหารพักได้แจ้งเรื่องนี้กับหมออ๋องแล้ว

ขอเป็นรองประธานสภาทำหน้าที่นี้ต่อไป

ให้พ้นจากเราเรียกว่าให้พ้นดีกว่า

บางทีบอกว่าหมออ๋องผิดวินัยวินัย

ถ้าผิดวินัยก็ต้องเข้ากรรมการวินัย

ผมคิดว่าอันนี้คือพักการเมือง

คือกรรมการบริหารพรรคกับพรรคสส.

คุณสุพิสารคุณสุพิสารบอกว่าอันนี้เป็นการดำเนินการ

แต่ว่า โดยมาตรฐานของพรรคก้าวไกลมันมันไม่ใช่เชิงเทคนิคนะผมว่ามัน

มันต้องทำเพราะว่าเราเรา
ผมคิดว่าถ้ามองอย่างนั้นเหมือนกับว่า

อันนี้ยืนยันว่าไม่เทคนิคอะไรทั้งนั้นตรงไปตรงมา
มันก็เป็นไปตามกฎหมายเลยไม่ได้เทคนิค สามารถทำได้

หมออ๋องไม่ใช่คนในพักการเมืองที่เรียกว่า

จะบอกว่าจะบอกว่าเรานั่งสองขา

เออมันไม่เก็บได้ไงก็เก็บคนเดียวคือชัยธวัฒน์เป็น
ผู้นำฝ่ายค้าน หมออ๋องไม่เกี่ยวแล้ว

มอง แต่เป็นรองหัวหน้าพรรคก้าวไกล ใช่

ของขบวนการหลังจากนั้นไปอีกทีหนึ่ง
ต้องรอว่าหมออ๋องจะไปอยู่พักไหน อ่าใช่

และยังเป็นที่ปรึกษารองประธานสภา
คนที่หนึ่งได้ไหมกฎหมายก็ไม่ได้ห้าม

คือต้องเข้าใจว่าประเด็นมันก็คือหนึ่ง

ก็ไม่ได้มีไม่มีสิ่งที่จะ

ก็อยู่ อยู่เพื่อรักษามันมันไม่ใช่

คือถ้าถามว่าอย่างนั้นคิดได้คิดได้นะฮะ

แล้วก็ประเด็นที่หมออ๋องเองเนี่ย

จะบอกว่าคนที่จะมานั่งดำรงตำแหน่งนี้

คนละคนละด้ามกันนะครับ
สิ่งที่เราต้องการเห็นคือ

แต่การโปร่งใสนี่ก็จะมีเครื่องมือที่
ให้ประชาชนจับต้องได้

ที่หมออ๋องเนี่ยมีดำริเริ่ม

สภาว่าไม่ใช่มีแค่

เข้ายื่นยติกี่ครั้ง

ผมพูดในสภาเนี่ยเกือบทุกนัด

พระรำยัติงบ

ถ้า ท่านสุพิสารไม่อยู่เนี่ย
เขาเรียกกันอย่างนั้นนะแต่จริงไม่ต้องเรียก

เพราะผมจะเป็นคนพูดคนแรกเกือบทุกครั้ง

เสียงที่ผมพูดเมื่อคราวที่แล้ว

เพราะกรมทเนี่ยประชุมครั้งหนึ่งก็ใช้งบประมาณในการประชุมนะครับ
เนื้องานที่จะได้ก็คือเนื้องานหรือประเด็นที่ศึกษาของกมธนั้นนะครับยัง
อย่างของผมเนี่ยจะได้เนื้องานคือการแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องกฎหมาย
กฎอายการศึก กฎหมายที่ใช้ในภาคใต้ทั้งหมด
จนเข้ารายงานวาระสุดท้ายคือไม่ใช่ช่วงสุดท้ายของชุดสมัย
เพราะว่าหนึ่งชาวบ้านเข้ามามาให้เราฟังเนี่ยแล้วเราลงไปดูดูบ้านเมือง
แล้วหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าหมออ๋องไม่ได้เป็นรองประธานสภาเนี่ย
สิ่งเหล่านี้การจะวัดค่าผลงานการปฏิบัติงานทำงาน

ไม่รู้ที่ไหนที่เล็กผ่านมาแล้วเรายังไม่รู้เลยอยู่ที่ไหน
ซึ่งถ้าไม่มีหมออ๋องการผลักดันพวกนี้จะไม่เกิดอย่างนี้หรอ
มีแต่หมออ๋องเนี่ยพยายามจะเร่งให้มันเกิดขึ้น
คือให้ตอบหมายความว่าเราใช้งบประมาณหลวง
เราใช้ผ่านรัฐสภา
โดยผ่านสภาผู้แทนรัศดรที่ไปของงบประมาณมา

แล้วมาให้กลุ่มงานของของสภาที่เกี่ยวข้อง
งานที่ประชุมหรืองานกรรมธิการ

เนื้องานทั้งหมดที่ใช้เงินเนี่ย ตกไปถึงประชาชนไหม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ